พาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะ มีเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดไปในกรงเสือ ค่ะ
เพียงเพราะว่าจะไปเก็บหมวกที่หล่นลงไปพาคุณผู้ชม ไปดูคลิปนี้นะคะ อืม
แล้วก็ไปลุ้นกันว่าเขาจะรอดจากปากเสือหรือเปล่าค่ะ
นี่นะคะปรากฏว่าคือมีกรงอีกชั้นหนึ่งกั้นไว้
ก็เลยทำให้เธอคนนี้รอดจากปากเสือนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะคะ
ที่สวนสัตว์โตรอนโตในประเทศแคนาดา
โดยภาพเหตุการณ์ถูกบันทึกไว้โดยนักท่องเที่ยว
ที่เข้ามาเยี่ยมชมสวนสัตว์แห่งนี้
ซึ่งจากภาพในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า
หญิงคนดังกล่าวนะคะมาเที่ยวชมสวนสัตว์
กับทารกอีกหนึ่งคนที่อยู่ในรถเข็นเด็ก
โดยหญิงคนนี้ตัดสินใจปีนเข้าไปในกรงเจ้าฮารี่เสือสุมาตรา
วัยเจ็ดปีเพื่อเก็บหมวกที่หล่นลงไป
ซึ่งทำให้เจ้าฮารี่ก็รีบพุ่งปรีเข้าใส่หาเธอทันที
แต่ว่าเคราะห์ดีค่ะมีกรงชั้นที่สองกั้นกลาง

ก็เลยทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่เธอนั้นจะสามารถปีนออกมา
แล้วก็รอดพ้นจากปากของเจ้าฮารี่ได้

ก็นางเจนิเฟอร์เทรซี่โฆษกของสวนสัตว์แห่งนี้
รับว่าทางสวนสัตว์ไม่ทราบเหตุการณ์ดังกล่าว
จนกระทั่งได้เห็นคลิปที่มีการเผยแพร่
แล้วก็แชร์กันคลึกโครมในโลกออนไลน์
ขณะนี้ก็กำลังสอบสวนถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น

มันเป็นเรื่องปกติที่นักท่องเที่ยว
จะทำสิ่งของตกลงไปในกรง
และหากต้องการที่จะเก็บของที่ตกลงไป

ซึ่งมีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีอุปกรณ์ที่พร้อมกว่า

ไม่ได้ตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตามธรรมชาติของเสือเท่านั้นค่ะ
ภายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
ในคลิปวิดีโอก็มีการเปิดเผยให้เห็นว่า
หญิงคนดังกล่าวนั้นถูกต่อว่าอย่างรุนแรง

โดยชายคนหนึ่งถึงกับประนามพฤติกรรมของเธอ
อย่างเกรี้ยวกราดว่าเป็นการกระทำที่เสียสติค่ะ

พอเธอกระโดดลงไปเนี่ยเสือก็วิ่งไปวิ่งมา
ไปใกล้เธอมากเลยนะน่ากลัวนะคะ